ในช่วงนี้ภาคอีสานเจอกับพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่นะครับ
มีลูกเห็บตกแล้วก็มีฟ้าผ่าลงมามีผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมากันก่อนนะครับ
มีเหตุฟ้าผ่าชาวบ้านเสียชีวิตครับ
ที่บ้านนนเพชรตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ฟ้าผ่าลงไปที่กระท่อมปลายนาคุณผู้ชมนะมันอยู่ใกล้กับบึงน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน
สภาพเนี่ยที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตสองศพที่เหลืออีกสามคนรอดนะฮะ
ผู้เสียชีวิตสองศพนั้นคือนางลำไยมารสีแล้วก็นางอัชรานวลกระแสครับ
ตรวจสอบที่โทรศัพท์มือถือของทั้งสองคนมีรอยไฟไหม้แตกกระจาย
ใช้การไม่ได้คาดว่าน่าจะหลบฝนแล้วก็ใช้มือถืออยู่
แล้วก็ฟ้าผ่านลงมาพอดีครับ
นางสุดใจกับนางสารนะฮะ

จนกระทั่งมีฝนตกนะฮะแล้วก็มีลมพัดแรงมาก

ทั้งสองคนเขาบอกหาควายของตัวเองไม่เจอ
ก็มีการเดินออกไปจากกระท่อมไปตามหาควาย
ร้อยหลังไม่นานได้ยินเสียงฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงที่กระท่อม
แล้วก็เห็นเพื่อนสองคนนั่งอยู่ในกระท่อมล้มลง

คนที่รอดก็ปิดมือถือทันทีครับ
แล้วก็เตือนว่าจริงแล้วเขาเตือนกันก่อนแล้วนะว่าให้ปิดมือถือ

แต่ว่าสองคนนั้นไม่เชื่อนะฮะ
แล้วก็เอาโทรศัพท์ออกไปเล่นนะฮะ
เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกอะไรแบบนี้นะครับ
สุดท้ายเล่นอยู่ฟ้าผ่าลงมาทั้งสองคนเสียชีวิตเลย

มาโอ้โหขนาดเท่ากับฝาขวดน้ำนะฮะตกลงมาลูกใหญ่มาก
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าหนึ่งรายด้วยคือนางทร
เขาเดินไปกลางทุ่งนานะฮะจะนำวัวกลับไปที่บ้าน
แต่ว่าระหว่างทางฟ้าผ่าลงมาอีกครับ

ผู้เห็นเหตุการณ์ก็มีการนำร่างไปที่โรงพยาบาล
ปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ครับ